น่านนะฮะเมื่อวานนี้มีผู้พบศพหญิงสาวคนหนึ่ง
ถูกทิ้งเอาไว้ในป่าละเมาะข้างทาง
นะครับล่าสุดจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
อยู่กับผู้ตายนี่เองนะฮะเป็นอดีตตำรวจนะครับ
อายุหกสิบสองปีแล้วคนนี้นะฮะคนที่ก่อเหตุนะครับ
ล่าสุดไปคุมตัวได้ในวันนี้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมาจากความหึงหวงนะฮะ
มาจากเรื่องของความหึงห่วงนะครับนี่นะฮะที่ไปพบศพเนี่ย
อยู่ในป่าละเมาะข้างทางนะครับริมถนนสายเชียงกลางสองแควร์
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวรัติการเตชะ ชื่อเล่นชื่อเปิ้ลอายุ สามสิบหก ปีนะครับ
คือใส่เสื้อใส่กางเกงแต่ไม่สวมรองเท้ามีรอยสักรูปผีเสื้ออยู่ด้านหลังไหล่ขวา
ที่กระโหลกศีรษะมีรอยถูกยิงนะฮะแล้วก็รอยคล้ายกับถูกทุบจนศีรษะยุบ
มีเชือกฟางสีขาวมัดมือมัดเท้าเอาไว้ลักษณะมัดโยงเข้าหากันนะฮะ
คล้ายกับมัตราสังนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานต่างเอาไว้ตรวจสอบนะครับ
สุดท้ายเนี่ยจากการไปสอบปากคำญาติของนางสาวรัติการผู้ตายนะครับ
ทำให้ทราบว่านางสาวรัติการกำลังคบหาอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ชื่อว่าร้อยตำรวจเอกประกอบนามสกุลหมื่นพันธ์อายุหกสิบสองปี
เป็นอดีตตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะฮะ
คนนี้นะครับก็เกษียณแล้วนะครับ
เธอได้โพสต์ภาพตอนอยู่ในวัดแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีข้อความบอกว่าถ้าหายไปทุกคนคงรู้นะว่าใครบังคับให้ไปด้วย
ถ้าหายไปติดต่อไม่ได้ช่วยหาหน่อยพ่อกับแม่รออยู่
นี่ฮะ กระทั่งเย็นเมื่อวานนะครับตำรวจไปเจอรถกระบะ ของร้อยตำรวจเอกประกอบ
ไปขับอยู่บนถนนแถวหน้าห้างแห่งหนึ่งในพื้นที่ ตำบลปัวอำเภอปัวจังหวัดน่าน
ก็เลยแสดงตัวขอตรวจค้นนะครับแล้วก็ขอนำตัวไปสอบปากคำที่สพเชียงกลางหน่อย
สุดท้ายนี่ฮะผู้ต้องหาเนี่ยครับร้อยตำรวจเอกประกอบนะครับก็รับสารภาพว่าเป็นคนยิงเขาตายจริง
นี่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็มีของกลางเป็นรถกระบะที่ขับหลบหนีไปด้วยนะครับ
มีสร้อยคอทองคำพระเลี่ยมทองมีแหวนทองคำมีกระเป๋าถือสีเขียวหนึ่งใบ ที่ต้องเอาไว้ตรวจสอบ
ค่ะ นะฮะ จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ
ร้อยตำรวจเอกประกอบที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยซึ่งอยู่บ้านคนละหลังกับนางสาวรัติการผู้ตายนะ
เขาขับรถกระบะมารับผู้ตายเพราะว่าตอนนี้คบหากันอยู่ได้สักสองสามปีแล้ว
เพื่อไปไหว้พระที่วัดแห่งหนึ่งนะฮะซึ่ง หลังจากที่ขับรถมารับเนี่ย
ตามรายงานบอกว่าตัวของผู้ต้องหาอ้างว่าสังเกตเห็นแฟนสาวเล่นแต่โทรศัพท์มือถือ
จากนั้นร้อยตำรวจเอกประกอบก็เลยขับรถพานางสาวรัติการกลับมาที่บ้าน
ซึ่งก็ยังเห็นว่านางสาวรัติการยังแอบคุยกับผู้ชายคนอื่นผ่านทางแชทข้อความ
แต่พอไปถามเนี่ยฝ่ายหญิงปฏิเสธจึงมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ผู้ต้องหาอ้างนะฮะอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างผู้ต้องหานะครับ
บอกว่าพอมีปากเสียงกันแล้วนางสาวรัติการได้ตบหน้าเขาครั้งหนึ่ง
ก็เลยโมโหก็เลยผลักแฟนสาวแล้วใช้ปืนเนี่ยนะฮะชักปืนขึ้นมานะครับเป็นปืนพกนะครับ
ยิงใส่ไปหนึ่งนัด กระสุนเนี่ยเข้าศีรษะพอดีนะเขาก็ล้มลงเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็เลยใช้เชือกฟางนะฮะมัดมือมัดเท้าใช้คล้ายกับมัดตาสังโยงหากันนะครับ
แล้วอุ้มศพยัดใส่รถกระบะสี่ประตูวางศพไว้เบาะด้านหลังคนขับ
จากนั้นจึงขับรถเอาศพไปทิ้งไว้ที่ป่าละเมาะข้างทาง
นี่คือพฤติกรรมการก่อเหตุที่ผู้ต้องหาสารภาพแล้วก็อ้างกับตำรวจนะครับ
แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายด้วยนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถจะชี้แจงได้แล้วนะครับ
จุดที่เจอศพเนี่ยอยู่ป่าละม้อข้างทางนะครับ ในพื้นที่บ้านหนองผุกหมู่สิบตะบนเปืออำเภอเชียงกลางนะครับ
ขับรถหกสิบกิโลเมตรเอาศพไปทิ้งนะครับ วันนี้ตำรวจคุมตัวร้อยตำรวจเอกประกอบไปค้นบ้านนะฮะ
ซึ่งเป็นบ้านสวนนะ ชื่อบ้านสวนทะเลหมอก
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนชัยวัฒนาที่อำเภอปัว
ไปเจอเสื้อผ้าที่ร้อยตำรวจประกอบใส่ในวันเกิดเหตุ
อยู่ในเครื่องซักผ้านะครับ
รวมทั้งกระบะอีซูซูที่จอดในโรงรถนะครับ
นี่ฮะโอ้โหเจอปืนห้ากระบอกนะฮะ
นี่จะสะสมปืนเยอะอะไรขนาดนี้นะครับห้ากระบอกนะครับ
มีปืนลูกซองกระบอกหนึ่งนะสิบเอ็ดมมอีกหนึ่งกระบอก
ตามนี้เลยฮะมีจุดสามแปดกระบอกหนึ่งนะเก้ามมหนึ่งกระบอก
จุดสามแปดศูนย์อีกหนึ่งกระบอก แล้วก็มีกระสุนอีกด้วยนะฮะอีกจำนวนนึง
หลังจากนั้นก็เลยนำตัวไปทำแผนนะครับ
ร้อยเอกประกอบเนี่ย พาไปทำแผนตามการประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
พาไปที่บ้านของนางสาวรัชิการผู้ตายก่อนนะครับ
ก็ต้องขับรถเข้าไปในสวนในระยะทางประมาณเกือบสิบกิโลเมตร
บ้านหลังนี้ครับเป็นจุดที่ผู้ต้องหาอ้างว่ามีปากเสียงกับผู้ตายอย่างรุนแรง
หลังจับได้ว่านางสาวรัติการส่งข้อความแชทคุยกับผู้ชายคนอื่น
พอทะเลาะกันก็ถูกฝ่ายหญิงตบหน้า
บันดาลโทษะก็เลยใช้ปืนยิงเขาจนเสียชีวิต
ต่อไปอะเขาทำยังไงผลักก่อนหรือว่ายังไง มีเรื่องกัน มีเรื่องกันแล้วเขาก็ตบผม ปุ๊บผมก็ อ่าตบ อ๋อตบอะ
ตบ ตบ ครับ ตบหัวเลย ยืนคุยกัน ยืนคุยกัน ยืนเรื่องนั่นแหละ ครับแล้วตบ ตบปุ๊บผมก็ผลัก ทำท่า ผลักทำ ยืนคุยกันใช่ไหม ตบตบหัวนะ อ่าทำยังไงต่อ เอาผลักทำท่าผลัก ผลักผลักผลักเขาดิ

แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะครับ
เราได้เจอกับพ่อของผู้ตายนะฮะ
ชื่อว่าในสมนามสกุลเตชะนี่ครับคุณพ่อ
อายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะ
พ่อบอกว่าลูกสาวเนี่ยคบหากับ ร้อยตำรวจประกอบเนี่ย
ก็ลักษณะอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา
วันเกิดเหตุพ่อก็ติดต่อลูกสาวไม่ได้นะครับ
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับกรณีที่ลูกสาวกับทางผู้ต้องหามีปัญหา

อันนี้คือผู้ตายนะฮะนางสาวรัติการนะครับ
ทีนี้พอพ่อติดต่อลูกสาวไม่ได้เนี่ย
ไปแจ้งความคนหายเอาไว้นะครับ
อีกทีก็คืออ้าวลูกสาวเสียชีวิตแล้ว
นี่ซอกหมอพอหาว่ามันอยู่
เปิ้นเอาไปผังไปฝากผังไว้

ว่าที่นี่ก็ดีใจมาหน่อยนึง
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาร้อยเวทประกอบนะครับ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ซ่อนเร้นทำลายศพนะครับ
ส่วนวันนี้นะครับศพของนางสาวรัติการเนี่ย
วันนี้ถูกส่งมาถึงบริเวณวัดสถานนะฮะ
ที่ตำบลสถานอำเภอปัวจังหวัดน่านเนี่ยเมื่อช่วงบ่าย
ทางครอบครัวทางเพื่อนทางญาติพี่น้อง

ก็จะเน้นจัดดอกไม้สีขาวโทนสีขาวนะครับ
เนื่องจากผู้ตายเป็นผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงามนะครับ

ก็เลยเตรียมดอกไม้สีขาวไว้เป็นหลักนะครับ

วัดสถานที่ตำบลสถานอำเภอจังหวัดน่านนะครับ
ก็มีญาติญาติเนี่ยอย่างเพื่อนเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ญาติเนี่ยบอกว่าตัวของนางสาวรัติการนะครับ
เหมือนกับจะเป็นลางสังหรณ์หรือว่าจะเป็นรู้ล่วงหน้าอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะว่าก่อนจะเกิดเหตุที่เธอเสียชีวิตเนี่ย
เก็บข้าวเก็บของของตัวเองทุกอย่างเหมือนกับเก็บเอาไว้เป็นอย่างดี
เหมือนกับจะไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ
แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่าหากตัวเองหายไปให้ช่วยตามหาด้วย
แล้วคงรู้ว่าเป็นใครนะให้ช่วยตามหาด้วยพ่อแม่รออยู่นี่ครับ
มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าคืนยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย
แต่มาทราบตอนหลังว่ารัติการเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะ
เพราะว่าเขามีปัญหาช่วงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์แล้วก็ถูกนำไปทิ้งเอาไว้นะฮะ
คืนวันนั้นสุนัขรอบบ้านเนี่ยหอนรับกันเป็นทอดนะฮะ
หอนตามทางอะนะตั้งแต่ปากซอยมาถึง หน้าบ้านของนางสาวรัติการอะ
คือหอนแบบอย่างนี้หอนอยู่เรื่อยนะครับ
วันนี้ศพถูกส่งมาถึงแล้วนะครับทางครอบครัวบอกว่า
จะทำพิธีชาปนกิจศพ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะฮะ ค่ะ คุณผู้ชมมาดู